ก็ได้จับอดีตตำรวจมือปราบเครือข่ายของนายอุสมานสแลมแมง

ลักลอบขนยาเสพติดจากชายแดนจังหวัดหนองคาย

โดยเป็นยาบ้ากว่า หนึ่ง ล้านเม็ด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงาน
ปล่อยให้มันวิ่งไป ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว มันจะวิ่งมันจะวิ่งเบรก โอ้โหมันจะหนีแน่นอนเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ตำรวจชุดสกัดกั้นยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
สกัดจับจ่าสิบตำรวจประหยัดโพล่า
อดีตตำรวจสังกัดสถานีตำรวจภูทรโพนพิสัยจังหวัดน้องคาย
พร้อมยึดของกลางที่ซุกซ่อนไว้ในรถกระบะ
ดัดแปลงด้านหลังเพื่อใส่ยาเสพติด
ประกอบไปด้วยยาบ้าหนึ่งล้านสองแสนเมตรและกัญชา หนึ่งพัน กิโลกรัม
หลังสืบสวนทราบว่าจ่าสิบตำรวจประหยัดอดีตตำรวจมือปราบ
เพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ได้รับจ้างขนยาเสพติดหรือที่เรียกว่านักบิน
ให้กับเครือข่ายของนายอุศมานแสลแมง
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่หลบหนีหมายจับอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
โดยรับยาเสพติดมาจากชายแดนจังหวัดน้องคาย
และใช้ถนนสายรองเพื่อหลบเลี่ยงด่านตรวจยาเสพติด
โดยใช้เส้นทางจังหวัดชายภูมิ ลพบุรี สระบุรี
และแนวเส้นทางเรียบแม่น้ำป่าศักดิ์
ที่จะผ่านมาทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ส่วนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ารับจ้างเป็นนักบินให้กับเครือข่ายของนายอุสมานสแลแมงจริง โดยได้ค่าจ้าง แปดแสน บาท
ยาเสพติดทั้งหมดจะถูกส่งไปยังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

เราก็เชื่อว่าเป็นเครือข่าย เครือข่ายเดียวกับอุสมาน
ส่งเข้ามาอุสมาสแลแมงนะครับ
มีการลำเลียงเข้ามาโดยกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยครับ
คน สองคนเป็นตำรวจเก่านะครับ
แล้วก็มีประวัติยาเสพติดทั้งคู่

ตำรวจทั้งสองคนก็รู้เส้นทางมาอย่างดี
สุดท้ายเราก็ตามสกัด
จนจับกลุ่มได้พร้อมของกลางครับ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลครับขอบคุณครับ

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า
หลังจากปฏิบัติการทลายเครือข่ายยาเสพติด
และยึดทรัพย์ผู้ต้องหาในพื้นที่ภาคเหนือ

ทำให้ยาเสพติดจำนวนมากรอเข้ามาในประเทศไทย
ซึ่งกลุ่มผู้ค้ามีความระมัดระวัง

เห็นได้จากการใช้ถนนสายรองในการลำเลียงยาเสพติด
ขณะที่อดีตตำรวจทั้งสองนาย
มีความเชี่ยวชาญและรู้ยุทธวิธีตำรวจ
การจับกลุ่มจึงต้องมีความรอบคอบ
จากการที่เราดำเนินการทั้งเครือข่ายของ

ชัยยะสยบภัยรีหกสิบทับหนึ่งสองสามนะครับรวมทั้งสี่เนี่ย
ปรากฏว่ายาเสพติดส่วนหนึ่งนะครับที่ผ่านมา
ปรากฏในพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เข้ามา

แต่ปรากฏว่ามีการลักลอบนำยาเสพติด
ผ่านทางภาคเหนือเข้ามาอีกนะครับตรงนี้
แม้ที่ผ่านมาตำรวจจะเร่งปราบราม
และหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติด
สถานการณ์ยาเสพติดเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
มีการจับกลุ่มไปแล้ว สองร้อยสี่สิบเก้า คดี

เฮโลอีนและโคเคนรวมกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม
แต่ความต้องการของผู้เสพยาเสพติดมีจำนวนมาก
ทำให้ยาเสพติดยังทะลักเข้ามาในประเทศไทย
ทางชายแดนภาคเหนือและภาคอีสาน

เห็นได้จากการจับกลุ่มครั้งนี้

มูลค่ารวมกว่า สามร้อยสิบแปด ล้านบาท
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน